เอาล่ะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็ถือเป็นความเคลื่อนไหวทางการเมืองเหมือนกัน
นะครับแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องของการนะครับถวายสัตว์ปฏิญาณ

ถูกสารท่านออกหมายจับ

คือสารบอกว่าท่านมีพฤติการหลบหนี
ในคดีออกใบอนุญาตสร้างอาคารโดยไม่ชอบ
ก่อนจะคดีจะหมดอายุความเพียงสี่วันเท่านั้น
สารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสองจังหวัดระยอง
ออกหมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้ม
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม
ในความผิดฐานปฏิบัติหน้าที่มิชอบ
ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
เนื่องจากเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกเมืองพัทยา
ได้ออกใบอนุญาตก่อสร้างอาคาร
วันที่สิบกันยายนย้อนไป
ให้แก่บริษัทบารีไฮจำกัด
จำได้ใช่ไหมครับที่ค้างเติ่งกันอยู่นะ
อยู่เชิงเขาพระตำหนัก เมืองพัทยาจังหวัดชนบุรี

ปปชภาคสองชี้มูลความผิดนายอิทธิพล
ให้พ้นจากตำแหน่งนายกเมืองพัทยา
ตั้งแต่สิบกันยายนสองพันร้อยห้าสิบเอ็ด
จากนั้นนะครับได้สอบสวนมาโดยตลอด
เมื่อวันที่สามสิงหาคมที่ผ่านมานี้
อายการสูงสุดมีความเห็นสั่งดำเนินคดีนายอิทธิพลกับพวก
จึงส่งหนังสือทางปรายศนีย์ลงทะเบียนแจ้งให้ผู้ต้องหาทั้งหมด
มารายงานตัวต่ออายการในวันที่สี่กันยายนที่ผ่านมา

แต่เมื่อถึงเวลาผู้ต้องหาไม่มาตามนัด
จึงน่าเชื่อว่านะครับมีพฤติการหลบหนี
ปปชจึงยื่นขอสารออกหมายจับ
เมื่อวันที่ห้ากันยายนก็คือเมื่อวานนี้
ส่วนเหตุผลที่ต้องรีบขอออกหมายจับ
เนื่องจากคดีปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามมาตรา๑๕
มีโทษจำคุก หนึ่งถึงสิบ ปี ตามกฎหมายมีอายุความ สิบห้า ปี
ทำให้คดีนี้จะหมดอายุความ
ในวันที่สิบกันยายนนี้เหลืออีกสี่วัน
เท่านั้นครับคุณผู้ชมครับสี่วันเท่านั้นนะครับศาลท่านออก
หมายจับนายอิทธิพลคุณปลื้มครับ